มีผู้หญิงคนนึงไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอด
เธอบอกว่าเธอถูกขโมยกระเป๋าบนรถเมย์

เธอบอกว่าเธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วกับตำรวจ
ตำรวจบอกให้เธอไปหาหลักฐานเอง

ไปแจ้งความไปขอภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วเอาภาพนี้ไปให้ตำรวจเอง

คดียังไม่คืบหน้าเลยขนาดหาเองหมดทุกอย่างนะคะ
นี่คือภาพบนรถเมย์สาย ห้าเก้า
ผู้เสียหายอยู่เบาะนั่งท้ายสุด
แล้วลุกมานั่งเบาะข้างประตู
มีผู้ชายคนนึงลุกไปหยิบกระเป๋าที่ผู้เสียหายลืมไว้

เพจเฟซบุ๊กสายใหม่ต้องรอด

เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเป็นกระเป๋าตัวเองเฉยเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงครึ่งยี่สิบห้าตุลาคมค่ะ

ไปลงป้ายแยกเกษตร

ระหว่างทางนั่งหลังสุดฝั่งขวามือ
พอใกล้ถึงป้ายรถเมย์แยกเกษตร
ก็ลุกจากที่นั่งหลังสุดมานั่งใกล้ประตู

หยิบแค่ถุงขนมที่วางกับพื้น
แต่ลืมหยิบกระเป๋าถือที่มีเงิน

ก็ให้ไปหาหลักฐานมาด้วยก็แล้วกัน

ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปขอดูภาพจากกล้องบนรถเมย์

เธอไปเองดำเนินการเองหมดเลย

แล้วเธอก็เอาคลิปนี้ไปให้ตำรวจด้วยนะคะ

ตำรวจยังไม่แจ้งความคืบหน้าอะไร

ว่าช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งด้วยเถอะ

และไปหาหลักฐานมาให้ตำรวจเองด้วย อ่า